พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นบุคคลต้นแบบให้กับประสบนิกรทั่วทุกหมู่เหล่านะคะ
บุคคลด้านการกีฬาก็เช่นเดียวกันได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาและพระราชดำรัสของพระองค์ท่านไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงสนับสนุนด้านการกีฬา และปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการกีฬามากมายนานับประการนะคะ ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวินบุคคลในแวดวงกีฬาค่ะ
น้อมนำพระราชจริยวัตรของพระองค์ท่านไปปรับใช้อยู่เสมอติดตามจากรายงานค่ะ
อาจารย์หรั่งหรือนายชาญวิทย์ผลชีวิน เป็นอีกหนึ่งบุคคลผู้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาใช้กับการดำเนินชีวิตตลอด หกสิบ ปี บนเส้นทางฟุตบอล ตั้งแต่ยังเป็นนักฟุตบอลจนก้าวเป็นโค้ชทีมชาติไทย
ทุกครั้งที่มีภารกิจเพื่อชาติ อาจารย์ชาญวิทย์จะนึกถึงพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน จนผ่านความสำเร็จในแต่ละขั้น
พระองค์ท่านให้ โอวาทไว้หลายๆอย่างเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยแล้วก็ ทำให้เรานำมาน้อมนำมาปฏิบัติได้อย่าง อย่างเต็มที่เลยโดย
กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
กีฬาสร้างคนให้มีอะไรฮะ มีวินัย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์
รู้จักกฎกติกาจาก กฎกติกาของนักกีฬาก็พอโตขึ้นมาเป็นปวงประชา
ก็คือเป็นปวงชนก็เคารพกฎหมาย มันก็จะน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่าน
มานะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือคือส่วนหนึ่งซึ่งพระองค์ท่านได้ได้สอดแทรก พระบรมราโชวาท
ให้คนไทยเนี่ยได้ คิด นะครับแล้วก็สำนึกแล้วก็นำไปปฏิบัติ ตลอดเวลานะครับ
ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี
ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ในระหว่างการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันหก
และต้องพาทีมลงแข่งชี้ชะตานัดแรกในเกมพบกับทีมชาติคูเวต
ซึ่งในวันแข่งขันตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมพอดี
อาจารย์หลังต้องการให้นักฟุตบอลทีมชาติไทย
ชุดสีเหลืองลงแข่งขันในนัดดังกล่าว
ในวันมหามงคล แต่เนื่องจากกฎของการแข่งขัน
ไม่อนุญาตให้สวมชุดสีอื่นนอกจากสีแดงและสีน้ำเงิน

จัดการแข่งขันจนสุดท้ายทีมชาติไทย
สวมชุดสีเหลืองลงแข่งขันในแมชดังกล่าว
และก็เป็นแมชแห่งความทรงจำ
ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์
เป็นความประทับใจของคนกีฬาวงการลูกหนัง
ที่ไม่เคยลืมเลือนตราบทุกวันนี้

เราก็ขอเขาว่าวันนี้เราจะขอใส่เสื้อสีเหลืองได้ไหม

ว่าเป็นสี แดงกับสีน้ำเงินถ้าเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
พอคุยกันก็ขอร้องเขาที่ประชุมว่า
วันนี้เราจะขอเฉลิมฉลอง
วันประสูติขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
แล้วก็คุยกับทางโอลิมปิกนะครับ

ใครจะไปดูไปเชียร์ฟุตบอลวันนี้
ในหมู่บ้านนักกีฬาไทยเนี่ยขอให้ใส่เสื้อเหลืองไปนะครับ

เราก็จะมีพิธีจุดเทียนชัยให้กับพระองค์ท่าน
เพราะว่าทางทีวีภูเนี่ย
เขาถ่ายทอดสดกลับมาอยู่แล้วนะครับ
ก็ปลุกขวัญกำลังใจนะฮะ
นักกีฬาแล้วก็ทำพิธีจุดเทียนชัย

ทาง กาต้าเองที่เป็นเจ้าภาพเนี่ย

แล้วก็เดินก็หลายคน

ที่เข้ามาร่วมงานวันนั้นก็น้ำตาซึมเลย

นายชาญวิทย์จะนึกถึงพระราชดำรัฐของพระองค์ท่านทุกครั้ง
จนมีกำลังใจก้าวเดินต่อไป
ปัจจุบันเขาคือบุคคลในวงการกีฬา
ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง
ถ้าทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่าน

ผมบอกเลยว่าเราจะอยู่กันได้อย่างมีความสุขนะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งอย่างที่บอกแล้วถ่ายทอด
ให้กับคนรุ่นต่อๆไปนะครับเพื่อให้ เดินลอยตาม พระองค์ท่าน
ยังไงก็ ฝาก พี่น้องชาวไทยนะครับว่า บรรพบุรุษเราสร้าง สิ่งดีงาม
สร้างแผ่นดินสร้างชาติสร้างประเทศมาตลอดเวลา
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาวัฒนธรรมอะไรมากันแล้ว
แต่แต่อย่าลืมรากเหง้าของตัวเองนะครับ ซึ่งเราต้องมีทั้งชาติ
มีทั้งศาสนา แล้วก็มีทั้งพระมหากษัตริย์
จากจุดเริ่มต้นของนักฟุตบอลคนหนึ่ง
สู่ความสำเร็จในวงการกีฬาในวันนี้
นายชาญวิทย์ผลชีวินระลึกอยู่เสมอในทุกบทบาท

และเขาจะยังคงปฏิบัติตามรอยพระบาท
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตลอดไป